คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่มาตลอด
แล้วก็ต่อเนื่องกันด้วยเรื่องเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมต่าง
หรือว่าการบุกเข้าไปตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมืองนั่นเอง
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ก็มีทั้งเนี่ยค่ะเป็นหัวใหญ่เบลล่ามะปราง ฟันโฆษณา ชงผอมเกินจริง
ผิดพรบอาหารโทษจำปรับ
แต่อีกประเด็นนึงที่น่าสนใจคุณผู้ชมข้างล่าง

ถูกต้องค่ะสันทนะเสียเสงเข้าพบตำรวจ

ยกมือไหว้แบบนี้เอ๊ะไหว้ทำไม
เดี๋ยวเราดูรายละเอียดของข่าวเรื่องนี้กันนะครับ
เพราะเมื่อวานยังมีการตรวจค้นที่ตลาดใหม่ดอนเมืองกันอีกอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นการไปตรวจเพื่อดู
เขาเรียกว่าเป็นที่ตั้งสำนักงานของตลาดใหม่ดอนเมือง
แล้วก็เป็นห้องทำงานของพันธบรวจโทสันทนะเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะไปตรวจค้นไปเอาเอกสารต่างเนี่ยนะคะ

ซึ่งพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
กรมสรรพากรเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกัน
และปราบรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
ไปตรวจค้นที่พื้นที่สำนักงาน

รวบรวมหลักฐานเอกสารต่าง

ใช่ครับคือการตรวจครั้งนี้คือไม่ใช่การตรวจร้านค้าต่างแล้ว
ไม่ได้การตรวจผลิตภัณฑ์ต่างแล้วนะครับ
แต่ว่าเป็นการตรวจหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของตลาดนี่แหละ

การเสียภาษีของผู้บริหารตลาดว่าทำถูกต้องหรือไม่
รวมถึงตรวจสอบเอกสารการให้เช่าของนิติบุคคลนะครับ

ผู้เช่าที่เขามาร้องไงบอกว่ามีกลุ่มคนมาเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
ดังนั้นก็เลยเมื่อวานตั้งแต่เก้าโมงเช้า
ใช้เวลาตรวจประมาณสักสามชั่วโมงเนี่ยนะคะ
ไปยึดเอาเอกสารกว่า ยี่สิบ แฟ้ม พวกใบเสร็จรับเงินต่างๆเนี่ยแหละค่ะ
โดยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวก็เชื่อว่า
ไอ้กลุ่มที่มีการเรียกเก็บค่าคุ้มครองเนี่ย
ไม่ได้เป็นมาเฟียหรอกแต่ว่าเป็นความผิดเฉพาะบุคคล
ยังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็จะมีการไปตรวจสอบพวกสัญญาเช่าพื้นที่

รวมถึงไปตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับตลาด
เพราะว่าจากการตรวจสอบที่ผ่านมาเนี่ยพบการกระทำความผิดหลายข้อหา
แล้วก็ในการดำเนินคดีกับในการดำเนินคดีนี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
สั่งตั้งพนักงานสอบสวนเพื่อความยุติธรรม
แล้วก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับหลายหน่วยงานเหลือเกิน
มีหลายประเด็นที่ต้องสอบสวนมีผู้เสียหายหลายรายด้วย
แล้วก็ผู้บริหารตลาดที่สำคัญนะครับ
ที่จะต้องไปดูหลักฐานต่างเอกสารต่างของเขา
ก็คือพันธ์ตำรวจโทสันทนะนั่นเองนะครับ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ก็บอกว่าเบื้องต้นมีนิติบุคคลสองรายเป็นหุ้นส่วนกัน

ยังไม่ทราบว่าหุ้นส่วนมีเฮียอะไรบ้าง
หรือเกี่ยวข้องกับพันธ์ตำรวจโทสันทนะอย่างไร
เพราะตอนนี้มันมีชื่อเฮียออกมาแล้ว
คนหนึ่งก็คือเฮียเสงนายสุชาติโชวิวัฒน์นั่นเองนะครับ
ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพัฒนาตลาดใหม่

แล้วก็พันธ์ตำรวจโทสันทนะ
ก็ถือว่าเป็นประธานตลาดในการดูแลใช่ไหม
ตลาดก็ตอนนี้มีสองคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเปิดเผยหน่อยฮะ

แต่ว่า ใครทำก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ

นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราบังคับใช้กฎหมายเป็นรายๆไป
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนล้าลวงต่าง

ถ้าผู้เช่าเขาไม่เกี่ยวข้องก็ต้องว่างไปนะครับนะ

ยังไงในในในสามสี่วันเนี่ยผมผมทำให้ปรากฏแน่นอนนะครับ
ทำให้ปรากฏแน่นอนจะมีความชัดเจนมากขึ้นแน่นอน
ต้องตรวจสอบสัญญาเช่าต่างต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยดูแลป้องกัน
ไม่ให้มีบุคคลเรียกเก็บค่าคุ้มครองแล้ว
เพื่อให้ชาวบ้านสบายใจนะครับ
ส่วนกรณีที่พันธบรวจโทสันทนะจะมาพบ ยืนยันว่า

ต้องพูดคุยกับทางนิติบุคคลที่ดูแลตลาดทั้งหมด

แต่มาเพื่อจัดระเบียบให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้คือทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่านซึ่งเมื่อวานเป็นผู้นำ
ในการตรวจค้นห้องทำงานของพันธบรวจโทสันทนะ

ไล่เรียงไทม์ไลน์สำหรับเมื่อวานนะฮะ
ที่เห็นนี่พันธุ์ตำรวจโทสันทนะเลยนะครับ
ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็มีการแถลงข่าวด้วยนะ

แล้วก็เล่าให้ฟังโดยพันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐ
อดีตรองผู้กำกับการตำรวจสันติบาลเนี่ยมาที่ตลาดใหม่ดอนเมือง
เปิดใจไงคะหลังจากที่ตำรวจมีการนำกำลังตรวจค้น
แล้วก่อนแถลงข่าวเนี่ยนะพันตำรวจโทสันทนะติดต่อ

คือโชว์โทรศัพท์ให้ผู้สื่อข่าวดูเลย
โชว์เบอร์โทรศัพท์พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเลย
บอกว่าพบตรบอกผมว่าจะโทรมาภายใน สามสิบ นาที
แต่ก็ไม่โทรมานะครับ
ดังนั้นผู้สื่อข่าวดูเลยนะ
ดูเลยเดี๋ยวผมโทรหาพบตรตอนนี้เลยนะฮะปรากฏว่า
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะหยิบโทรศัพท์
กฎหมายเลขโทรศัพท์ของพลตำรวจเอกจากทิพย์เลย
โทรไปสองครั้งแต่ไม่มีใครรับสาย

แล้วก็เลยไม่เป็นไรตอนนี้ยังไม่รับสาย
งั้นคุยกับผู้สื่อข่าวก่อนละกันก็คุยนู่นคุยนี่ไป
และปรากฏว่าผ่านไป๑ชั่วโมง
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
พบตรโทรกลับมาเข้าเครื่องของพันธบรวจโทสันทนะ
ใช่แล้วก็โทรมาบอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยเดินทางไปกับคอรมออยู่

ซึ่งทางด้านพันตำรวจโทสันทนะก็บอกกับพบตร.

ไม่เป็นไรงั้นทำงานก่อนละกัน
นี่แหละค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ

มี Commissioner General จากทิพย์โทรมาขอโทษนะครับ
ฮัลโหลอ้าววางสายเลยมามองช้าไป

โฟนด้วยครับ Speakerphone ด้วยค่ะ
ฮัลโหลแป๊ะแป๊ะพูดหรือเปล่า
พี่ต่อสันทนะ ยุ่งไหม ยุ่งไหม
อยู่บุรีรำมาคอลโมสัญจร
เดี๋ยวโทรกลับนะโทษทีน้องโทษทีครับ
น้องเขาพูดกับผมอะเออ
ว่าพอวางสายแล้วเนี่ยทำไมเสียงดูแบบว่าอ่อยลง
นะครับคือผู้สื่อข่าวก็พยายามเอ๊ะ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะท่านจะโทรไปจริงหรือเปล่า
ท่านจะคุยกับพบตรโดยตรงเลยเหรอสายตรงกันเลยเหรอ

ก็เป็นการพูดคุยกันสั้นแค่นี้เองนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานี้ในการที่พันธบรวจโทสันทนะ

มีการพูดพาดพิงไปถึงบุคคลสองคน
นั่นก็คือเสียเสงกับเบิ้ม
สองคนนี้เป็นใครครับคุณฮะ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะเปิดเผยออกมาบอกว่า
ตอนนี้ผมจำเป็นต้องกราบขอโทษเฮียเสง
ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อตลาด
เฮียเสงเพิ่งเข้ามาดูแลตลาดได้สองปี
และระหว่างนั้นมีคนชื่อนายเบิ้ม

เรียกเก็บเงินพ่อค้าแม่ค้าเรื่องที่จอดรถ
รวมทั้งมีค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอาคารต่างเนี่ย

เมื่อเฮียเสงกลับมาพักพวกของนายเบิ้ม
ก็รู้เลยว่าต้องเสียผลประโยชน์แน่
ก็เลยไม่พอใจเฮียเสง
ตัวผมเองเนี่ยผมพันธบรวจโทสันทนะเนี่ย
ต้องเป็นคนไกลเกลี่ยนะครับเป็นคนกลาง
ผมก็เรียกมาคุยกันระหว่างเฮียเสงระหว่างนายเบิ้ม

แต่ลูกน้องของนายเบิ้มก็ยังมายิงคนในตลาด
จึงถูกสั่งห้ามเข้ามาในตลาดอีก
เท่ากับพันธบรวจโทสันทนะเปิดเผยชื่อสองคน

ซึ่งน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกมีอิทธิพลในพื้นที่ของตลาดใหม่ดอนเมือง
ส่วนหลายคนถามว่าเอาแล้วเฮียเสงคือใคร
เฮียเสงก็คือนายสุชาติหรือว่าเสียเสงหรือว่าเฮียเสงโชวิวัฒนา
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมืองจำกัดนะครับ

เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลตลาดแห่งนี้
เขาก็เลยถูกมองว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในตลาดแห่งนี้ด้วยหรือเปล่า

นายสุชาติหรือว่าเสียเสงเนี่ยนะคะ
ก็ได้เดินทางพร้อมกับทนายความไปเข้าพบกับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ก็ใช้เวลาในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดเนี่ย

โดยทางด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่า
เฮียเสงให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
มีการพูดคุยกันหลายประเด็นเลยส่วนใหญ่
ขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่เข้าไปทำงาน
ซึ่งก็ชี้แจงว่าส่วนไหนผิดอันนี้ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนนะ

เท่ากับเฮียเสงหรือเสียเสงหรือว่านายสุชาติเนี่ย
ก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คือเหมือนกับมารับทราบข้อกล่าวหา
แต่บอกด้วยบอกว่าถ้ามาครั้งหน้าเนี่ย
ผมจะเป็นผู้กล่าวหาตำรวจระดับชั้นนายพลผู้รับผิดชอบสั่งการ
นะครับในความผิดคือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด

คือต้องแจ้งเจ้าของพื้นที่ตลาดใหม่ดอนเมืองเพราะเป็นที่เอกชน
พันธบรวจโทสันทนะย้ำตั้งแต่วันแรกที่มีการเข้าไปตรวจแล้วบอก
มันที่ผมที่เอกชนจะเข้ามาต้องแจ้งต้องมีหมายอะไรนะครับแล้วก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมมาค้น
ตลาดใหม่ดอนเมือง ตลาดเครื่องสำอางแบบที่ผมดูเนี่ยโอ้ยมันมีตั้งสิบกว่าเป้าหมาย ทำไมอะไม่เห็นไปค้นตลาดอื่นเลย อะฮะ
หรือเพราะผมไปรู้ความลับของผู้ใหญ่
ในรัฐบาลเรื่องการทุจริตมากเกินไปหรือเปล่านะ
ทำให้เกิดการประดมกวาดล้างตรวจค้นในพื้นที่ที่ผมดูแลอยู่
ก็นี่แหละก็เลยบอกว่าสิ่งที่เป็นผลกระทบมา
ก็เหมือนกับทำให้ทางด้านผู้ค้าในพื้นที่เดือดร้อน
เมื่อวานนี้พันตำรวจโทสันทนาก็เลยเหมือนกับขอโทษผู้ค้าด้วย
ใช่ฮะเป็นความเคลื่อนไหวในฝากฝั่งของพันธบรวจโทสันทนะ

เมื่อวานนี้มีน้องแบมน้องแบมนางสาวปนิดายศปัญญา
นักศึกษาเป็นนิสิตนะเขาเป็นนิสิต
มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม

เรื่องออกมาเปิดโปรงเรื่องการทุจริตไงคะ
แต่เมื่อวานเธอไปที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ของรัฐบาล

พร้อมกับผู้เสียหายอีกประมาณ ห้าสิบ คน
ไปเข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เรื่องอะไรคุณไม่ใช่เรื่องงาบเงินคนจนแล้วนะ

แต่เรื่องที่ทั้งเธอและผู้เสียหายอีกหลายสิบคน
ใช่คือน้องบอกว่าถูกเชิญชวนให้สมัครเป็นตัวแทนขาย
ผลิตภัณฑ์นี้ฮะผลิตภัณฑ์ตรีชดา

ก็เลยตัดสินใจลงทุนด้วยเงิน สองหมื่น กว่าบาท

แล้วขอยืมเงินแม่มาอีกหมื่นกว่าบาท
ขายสินค้าจนเป็นแม่ทีม
แล้วก็เพิ่มการสั่งสินค้าเป็นครั้งหนึ่งคุณผู้ชมนับแสนเลย
แต่พอตำรวจจับเจ้าของสินค้า
ทำให้สินค้ากว่า หนึ่งพัน ซองมันขายไม่ได้

ใช่เธอก็บอกว่าโอ๊ยอย่างนี้ก็เสียหายสิจะเจ๊งแล้วเนี่ย
คือไม่ได้ค้างสต๊อกแค่ของเธอเท่านั้น
ของลูกทีมทั้งหมดที่เธอต้องรับผิดชอบไงคุณ

พอตรงนี้ลูกทีมก็ยังไงล่ะ
เธอเป็นแม่ทีมเธอก็ต้องดูแลหน่อยใช่ไหมฮะ
ไม่ดูแลก็เดี๋ยวว่าจะไม่รับผิดชอบอีกนะครับ
ดังนั้นภาระหนักทุกหนัก
ก็มาตกที่น้องแบมหรือว่าแม่ทีมนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีผู้เสียหายกว่าหนึ่งร้อยคนเนี่ย
ร่วมกันลงชื่อร้องเรียน
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทเลยนะคะ

ก็จะมีเรื่องของระบบการขาย
ต้องสต๊อกสินค้าล็อตแรก หนึ่งพัน ซองนะคุณ
แล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยจนถึง ห้าหมื่น ซอง

คิดว่าจะทำให้มีเงินเก็บเลี้ยงพ่อและเลี้ยงแม่

เอาทองไปจำนำและขอเงินพ่อแม่มาลงทุน
ได้นะเดือนแรกได้นะครับ

พอมารู้ว่าออยเขาประกาศแล้ว
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมาย

เธอก็เลยกลายเป็นผู้เสียหายอีกหนึ่งคน
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหกศูนย์แล้วคุณ
ปีหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ